ในโลกโซเชียลมีเดียมีการโพสต์เรื่องราวต่าง
ข้อความต่างที่แสดงความดีใจเช่นเดียวกันนะคะ
ไปดูทวิตเตอร์กันก่อนนะคะหากเราพิมพ์ติดแฮชแท็กคำนี้
จะมีภาพเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือทั้ง สิบสาม ชีวิตเป็นภาพการ์ตูนแบบนี้นะคะ
ในภาพมีการแสดงอารมณ์ความรู้สึกดีใจจนร้องไห้
และคอยออกมาสู่อ้อมกอดของครอบครัว
รวมถึงภาพเจ้าหน้าที่หลากหลายหน่วยงานกำลังช่วยกัน
หาทางเข้าไปช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตซึ่งติดอยู่ในถ้ำและข้อความ
แล้วก็มีข้อความขอบคุณเป็นหลายภาษาด้วยกัน
ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนหรือแม้แต่ภาษาลาว
ส่วนถ้าพิมพ์ติดแฮชแท็กถ้ำหลวง
วันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาพปฏิบัติงานด้วยรอยยิ้มแล้ว
อกจากนี้ยังมีภาพการ์ตูนเจ้าหน้าที่และเด็ก สิบสาม ชีวิต
ซึ่งแปลว่าฉันดีใจที่คุณปลอดภัย
และภาพการ์ตูนบรรดาจิตอาสากำลังช่วยกันดึงหมูป่าขึ้นมา
กำลังดีใจเมื่อพบเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะ
พร้อมได้อัปเดตสถานการณ์ในถ้ำหลวง
บอกว่า สิบ นาฬิกาที่ผ่านมา สิบ นาฬิกากว่าๆนี่นะคะ
มีนักดำน้ำอยู่กับเด็กแล้วตอนนี้ สิบเอ็ด นาย
โดยมีพยาบาลเวชศาสตร์ที่เป็นมนุษย์กบหนึ่งนาย
หมอที่เป็นมนุษย์กบหนึ่งนาย
และกำลังพลมนุษย์กบอีกเก้านายอยู่กับเด็กที่จุดที่พบ
ส่วนที่เหลือ ยี่สิบเจ็ด นายกำลังเตรียมวางขวดอากาศ

ตามเส้นทางที่มีการปักเชือกเอาไว้
และมีการวางแผนเพิ่มเสบียงให้ทุกคน
ซึ่งอยู่ในถ้ำสามารถดำรงชีวิตได้ค่ะ